ฉันรักคุณ
It too. We so excited, yeah. We jumping through the roof. We so excited, yeah. We jumping through the roof. Said if I could do it, then you can do it too. If I could พวก คุ ณเคยมาประเทศไทยหรือยัง Oh yeah, we've been to Thailand. Yeah.
เชื่อดีทีที่มาประเทศไทย
Know, go around too. รู้สึกอย่างไรกับประเทศไทย Thailand is lit. I mean, feels good to be here. Uh, I'm so
คุณทั่วโลกรู้จักคุณได้อย่างไร
พวกมันก็เรารู้ขึ้น
Try all that stuff again. คนทั่วโลกรู้จักคุณได้อย่างไร Oh, how they start.
เรามีคนที่ตัดสร้างวิดีโอใหม่
และมันขึ้นไปทุกโลก
เยี่ยม
แล้วเราจะเจอกันที

เฉินไหวไหม
We're gonna meet them later, so I'm so excited. Excited? มีคนติดตาม
กี่ซับสไครเบอร์ Uh, our subscriber count, uh, I have.
แล้ว๔โลกติดตาม
แค่๔โลกติดตาม
วิดีโอที่ได้รับความนิยมที่สุด

ใครที่เดิมลึกถูกดี
Dance battle. Let's go. แรนซ์และ
นีอาน่าเต้นสไตล์ไหนบ้
แต่ชั้นยังเป็นกระดับที่ดี

เพื่อแยกนะจริงมาก
Just wave. Peace out. Wave, yeah. Okay. Your turn. Your turn. Huh? I don't know. คุณทั้งสองเรียกตัวเอง
ว่าอะไร Oh, what do we call ourselves? Oh, we call ourselves YouTuber YouTuber. slash entertainer. อ่าโอเค
Same thing. อยากเต้นแบบแรนซ์และ

แต่ฉันไม่ได้

อยากเริ่มเล่นอยากบอกทุกคน

ถ้าคุณอยากทำได้
ในอนาคตเราจะเห็นคุณทำอะไร

Don't let me down. การเต้นเข้ากับอะไร

คุณคิดว่า

อยากทำช้าแรง

แรงเลย

เอาของกลับที่สุด
คุณก็อยากทำ

ถ้าทุกคนอยากรอดก็รับร่วมด้วย